ณตอนนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ

วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร

ในการไปร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุธ
ประชาชนเดินทางเข้าไปจับจองพื้นที่จำนวนมากนะครับ
โดยเฉพาะที่บริเวณหน้าพระปรางวัดอรุณนะครับ

ติดตามพร้อมกันจากคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิครับ
บรรยากาศที่บริเวณหน้าพระปรางวัดอรุณราชวราราม
ในเวลานี้ก็มีประชาชนสวมใส่เสื้อสีขาว
ตั้งใจมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีกันจำนวนมากทีเดียวนะคะ
สังเกตว่าด้านหลังนี้เก้าอี้ก็เต็มทุกพื้นที่แล้ว
แต่ว่าก็ยังคงมีประชาชนหลั่งไหลกันมาอย่างต่อเนื่อง
ขณะนี้ก็กำลังรับฟังและรับชมกิจกรรมบนเวทีอยู่นะคะ
ขณะที่คณะสงฆ์เองก็ได้จัดเตรียมพื้นที่
เพื่อที่จะรองรับและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะมาที่นี่
ที่คาดว่ามีกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะคะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศค่ำคืนที่วัดอรุณในเวลานี้สวยงาม

จากมุมสูงจะเห็นความสวยงามของพระปาง
ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของวัดอรุณ
ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
ขณะที่บรรยากาศก่อนที่จะเริ่มงานนั้นนะคะทางคณะภิกษุสงฆ์รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ก็เร่งนำเสือจำนวนมาก
ปูรอบพื้นที่ภายในรั้วบริเวณรอบพระปรางวัดอรุณ
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญค่ะที่ประชาชนนิยมมาจับจองเพื่อจะร่วมสวดมนต์ข้าม
ปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธค่ะโดยมีประชาชนบางส่วนก็เข้ามานั่งรอเพื่อจะร่วมพิธีตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วนะคะเนื่องจากภายในพระปรางวัดอรุณแห่งนี้
สามารถรองรับประชาชนได้เพียงแค่หนึ่งพันคนเท่านั้น ส่วนปีนี้นะคะไม่มีการโยงสายสิญจน์
เพราะต้องการเปิดโอกาสให้ชาวพุทธได้เข้าร่วมสวดมนต์ทั่วถึงกันนั่นเองค่ะ ซึ่งทางครอบครัวบินซาเลมบอกกับทีมข่าว
นาจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่องรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยค่ะ
อย่างแรกก็ ก็อธิษฐาน ของของเราก่อนอย่างเงี้ย

แล้วก็อธิษฐานไปถึง พระเจ้าอยู่หัว

ให้ท่านไปสู่พบภูมิที่ดีไปสู่สวรรคาลัยอย่างนี้ค่ะ

เพราะปกติเนี่ยที่บ้านเนี่ยทุกปีใหม่ก็จะมาสวดมนต์ข้ามปีกันทุกปีอยู่แล้วนะคะ
คือทำให้จิตใจเรา ใสสะอาดเข้มแข็งขึ้น ขณะเดียวกัน
ทางกรมการศาสนาและวัดอรุณ
ได้เตรียมหนังสือสวดมนต์และนำน้ำมนต์มาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมพิธีด้วย
คาดว่าคืนนี้จะมีมาร่วมงานสวดมนต์ข้ามปีกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเลยนะคะ บรรยากาศในเวลานี้ยังคงเห็นว่ามีประชาชนท
ทางมากันอย่างไม่ขาดสาย

แต่ละจุดภายในบริเวณวัดแห่งนี้นะคะ

ในแต่ละปีนะคะมีจำนวนประชาชน

ทุกปีมาร่วมงานมากขึ้น

เยาวชนคนรุ่นใหม่ก็มีความ

มากขึ้นด้วยนะคะสำหรับกิจกรรม

ปีเก่าวิถีไทยต้อนรับ

ทางวัดอรุณราชวราราม

จะมีการสวดมนต์นะคะเริ่มตั้งแต่
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที

ธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
เดินทางมาถึงจากนั้นก็จะเป็น
การประกอบพิธีจนไปถึงเวลา

จากนั้นประชาชนทุกคนจะร่วม

จิตใจก่อนที่จะเริ่มสู่ปีใหม่
และเมื่อถึงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา

เข้าสู่ปีใหม่แล้วเป็นการลั่นของ
ทั้งหมดเก้าครั้งด้วยกันนะคะ
จากนั้นค่ะก็จะมีการสวดมนต์

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล

พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์

สิริมงคลตลอดปีใหม่ด้วยนะคะ

ที่จะเข้าสู่ปีใหม่เราจะมีบรรยากาศ

รายงานสดจากวัดอรุณราชวรารามค่ะ